กันที่ข่าวแรกเลยนะคะเป็นข่าวของพี่ปอทฤษฎีนั่นเองค่ะ
เมื่อวานนี้อาการโดยรวมยังทรงตัวอยู่ค่ะ
แพทย์ยังใช้เครื่องช่วยหายใจและยานอนหลับ

อาน้ำอ้อยสอนมนตราผู้จัดการส่วนตัว

ได้เปิดเผยความคืบหน้าอาการโดยรวมเมื่อวานนี้
สังเกตเห็นได้ว่าสีหน้าและผิวพันธ์ของคุณปอนั้นยังสดใสนะคะ
โดยแพทย์ก็ได้มีการเพิ่มสารอาหารแล้วก็ให้ยานอนหลับ
รวมไปถึงใช้เครื่องช่วยหายใจตลอดทั้งวันค่ะ
เพื่อช่วยให้ร่างกายนั้นได้พักผ่อนเต็มที่

เชื่อว่ามีสัญญาณว่ามีแนวโน้มที่ดีขึ้นเรื่อยอย่างแน่นอน
ทางแพทย์เองยังต้องเฝ้าระวังการติดเชื้อที่ปอด
ขณะที่ครอบครัวสหวงศ์นะคะทั้งคุณแม่พิสมัย
ปินชวนันท์น้องชายคนเล็กและคุณโบแวนด้าภรรยาสาว
ก็เฝ้าติดตามอาการที่หน้าห้องด้วยสีหน้าแจ่มใส
แล้วก็มีเสียงหัวเราะออกมาเป็นระยะด้วยค่ะ
เท่าที่ได้ยินคุณนายแพทย์มาบอกนะครับ
ก็คืออาการก็เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ
ไม่มีอะไรแย่ลงนะครับ
เพียงแต่ว่าทางเราอยากให้ดีขึ้นเร็วเท่านั้นเองนะครับ
โดยเข้าไปก็สัมผัสเห็นสีหน้า

หน้าเขาแจ่มใสขึ้นหน้าเขาดูดีขึ้น
หมอยังให้ยา เพื่อเขาจะได้หลับ
ให้ให้จะได้ไม่ต้องรู้สึกว่า เจ็บเจ็บตรงไหนนะครับ
แต่โดยรวมแล้วนี่ก็คือถือว่าไม่มีอะไรน่าตกใจ
วันนี้น่าจะเป็นอย่างเดียว อย่างเดียวคือ
เพื่อให้ปอเขาได้พักมากที่สุด
แต่ที่ทราบก็คือได้เพิ่มสารอาหารขึ้นไป
ในปริมาณขึ้นไปอีกหน่อย
เพื่อให้ร่างกายเขาได้มีกำลัง

ได้ยินก็ยังรอผลอยู่นะครับ คือแนวทางก็คือแค่ว่าเดี๋ยวรออีกไปเรื่อยๆครับถ้าถ้าเป็นแบบนี้ อีกสักระยะก็คิดว่าคงไม่มีอะไร

ส่วนข่าวลือที่แพร่สะพัดออกมาตลอด
ว่าพระเอกคนดังเสียชีวิตไปแล้ว

ว่าเป็นการแก้เคล็ดต่ออายุให้ปอไปเลยก็แล้วกันนะ
ส่วนใครที่คิดไม่ดีเนี่ยแบบนี้อย่าพูดเลยดีกว่านะ